ผู้ชายคนหนึ่งขับรถตู้ไปรับส่งพนักงาน
พอรับส่งกันเสร็จปุ๊บไปจอดแวะพักอยู่ที่บริเวณหน้าสวนสาธารณะ

สวนสาธารณะ

ถ่ายทอดสดไงวะผู้หญิง เฮ้ยรถตู้อยู่แก๊งเลยเนี่ย รถใครอะ
อ่ารถติดแก๊สซะด้วย เออเนี่ยฮะ ท่วมคันเลยนะ
โชคดีเหลือเกินที่คนขับเขาก็ออกมาทันนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น
จริงเมื่อวานตอนบ่ายครับที่บริเวณสวนสาธารณะหน้าเขตเทศบาลเมืองพนัฐนิคมที่ชนบุรีครับ
หลังเกิดเหตุดับเพลิงก็ไปนะฮะแล้วก็ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีควบคุมเพลิงไว้ได้นะฮะ
แต่ว่าแน่นอนครับรถตู้เสียหายทั้งคันไปแล้วสอบถามคนขับคือนายสมจิตผสมทรัพย์อายุห้าสิบสี่ปี
เขาบอกว่าก็ขับรถมาจอดแวะพักนะฮะก่อนหน้านี้ขับรถไปส่งพนักงานมา
แล้วก็มาจอดตรงนี้สักประมาณยี่สิบนาทีได้เหมือนจะแบบจะงีบอะค่ะนะฮะ
ได้ยินเสียงเอ๊ะอะไรทำไมมีคนโวยวายว่าไฟไหม้
ก็เลยออกมาดูอ้าวไฟไหม้รถจริง
ก็เลยโทรหาดับเพลิงโทรหากู้ภัยมา
ที่สำคัญรถคันนี้ยืมเพื่อนมาซะด้วย
เพื่อนมาขับรับส่งพนักงานคุณผู้ชม
แล้วโอ้โหเพื่อนก็ต้องก็ต้องชดใช้เขาเนอะนะฮะ
แล้วก็เหตุการณ์เดี๋ยวต้องสืบสวนกันต่อไปว่ามันเกิดจากอะไร
เรื่องต้นเนี่ยรถคันนี้นะจริงแล้วที่มีเสียงว่าติดแก๊สติดกัสอะไรต่าง
รถคันนี้ไม่ได้มีการติดตั้งแก๊สอะไรนะครับ
แต่พบว่ามันมีสายไฟหลายเส้นมันพันกันอยู่
คาดว่ามันเกิดจากสายไฟที่มันอาจจะชำรุดมันพันกัน
วงจรขึ้นมาก็เลยเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมา
ซึ่งไม่ได้เกิดจากการติดตั้งระบบแก๊สแต่อย่างใดนะครับ
ช่วงนี้รถตู้ก็ไม่ค่อยได้ใช้บริการนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ออกใช้เขาก็อาจจะละเลย

เดี๋ยวโควิดหายเราก็ได้กลับมาใช้